เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่ตุลาคมที่ชนบุรีมีคุณปู่พาหลานสองคน
นั่งจักรยานยนต์พ่วงข้างไปที่ร้านค้าแต่ว่าต้องผ่านฝ่ายน้ำแล้วก็น้ำไหลแรง
ปรากฏว่าน้ำเนี่ยแรงจนทำให้ทั้งคนทั้งรถร่วงตกลงไป
แล้วหลานสองขวบเนี่ยจมน้ำหายไปแล้วก็ล่าสุดเพิ่งเจอพบร่างไปติดอยู่ใต้โพรงหญ้าหน้าบ้านนะคะ
ห่างจากจุดฝ่ายน้ำที่ตกลงไปประมาณสักห้าร้อยเมตร
ปิ่นโยธีอายุห้าสิบเก้าปีพาหลานสองคนน้องโบนัสอายุสามขวบกับน้องมาเฟียอายุสองขวบ
นั่งจักรยานยนต์พ่วงข้างฝ่าฝ่ายน้ำล้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
แล้วกระแสน้ำพัดตกลงไปนะคะทั้งคนทั้งรถเลย
หลานวัยสองขวบน้องมาเฟียเนี่ยจมน้ำไปตั้งแต่สี่ตุลาคม
เมื่อวานนี้ตำรวจทหารกู้ภัยชุดประดาน้ำค้นหาเพิ่มแล้วก็เจอ
เจอร่างน้องมาเฟียไปอยู่ใต้โพรงย่าค่ะหน้าบ้านเลยนะคะ
ซึ่งเป็นทางโค้งแบบนี้ ห่างจากจุดฝ่ายน้ำที่ตกลงไปห้าร้อยเมตรได้
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่ฝ่ายกั้นน้ำคลองทานวันนี้น้ำในคลองไม่ท่วมฝ่ายกั้นน้ำนะคะ
ที่ปากทางฝ่ายกั้นน้ำมีรอยวัชพืชถูกกระแสน้ำพัด
แล้วก็น้ำในคลองสีน้ำตาลขุ่นเลย ริมตลิ่งก็มีเครื่องเส้นไหว้นะคะ
คุณกิติศักดิ์ก็ไปคุยกับคุณปู่ของน้องทั้งคู่ที่อยู่ในเหตุการณ์
ปิ่นก็บอกว่าน้องมาเฟียอายุสองขวบเก้าเดือนก็คือคนที่เสียชีวิต
น้องโบนัสเนี่ยอายุสามขวบเก้าเดือนช่วงเกิดเหตุก็คือหกโมงเย็น
คุณปู่พาหลานสองคนไปร้านค้าเพื่อไปซื้อของขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกจากบ้านไป
หลานทั้งสองคนยืนอยู่ในส่วนพ่วงข้างอะค่ะ น้องโบนัสอยู่ติดกับคุณปู่
น้องมาเฟียอยู่ถัดไปจากน้องโบนัสปรากฏว่าพอไปถึงฝ่ายกั้นน้ำ
เห็นว่ามีกระแสน้ำไหลล้นฝ่ายก็ขี่รถลงไปตามปกติ
แต่พบว่าน้ำสูงสักครึ่งล้อรถแล้วก็เริ่มควบคุมรถไม่ได้
ปู่พยายามเร่งเครื่องขึ้นไปบนฝ่ายแต่ขึ้นไม่ได้เพราะน้ำแรงค่ะ
ทีเนี้ยทั้งคนทั้งรถก็ไหลตกลงไปในคลอง พอตกลงไปในคลอง
คุณปู่บอกว่าได้ยินเสียงน้องโบนัสร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วน้องโบนัสก็ถูกกระแสน้ำพัดลอยไป ไปเกาะวัชพืชอยู่ริมคลอง
ปู่รีบไหว้ไปช่วยแล้วก็เอาขึ้นฝั่ง ส่วนน้องมาเฟียมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย
ปู่ก็พยายามว่ายน้ำค้นหานะคะแต่ก็ไม่เจอก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
สุดท้ายผ่านไปโอ้โหหลายชั่วโมงมาก มาพบร่างของน้องมาเฟียห่างออกไปจากจุดที่จมอะค่ะ
ห้าร้อยเมตร คุณปู่บอกว่าเสียใจมาก ไม่คาดคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้หลานเสียชีวิต
แต่แม่ของน้องก็มาบอกกับปู่ว่าคุณปู่อย่าคิดมาก เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว
ไม่มีใครอยากให้เกิดน้องมาเฟียคงทำบุญมาแค่นี้
ผมคิดว่า ผมเนี่ยจะจะผ่านไปได้อะเออที่เอาพ่วงมาน่ะ
คิดว่าผ่านไปได้ ผมจึง ดันไปพอดันไปรถมัน น้ำมัน ซัด
รถเหวี่ยงเลยป่ะนี่เออ อืมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ

ไปที่เดียวกันอะแต่ไอ้หลานคนหนึ่งเนี่ย มันหาไม่เจอ
คิดอย่างเดียวว่า กูนี่พาหลานมาตายวะวะ
จริงแต่วันนั้นเนี่ยวันนั้นมันผมไม่ชะล่าใจเองหรอก
ถ้าผมคิดว่าน้ำนี่มันแรงเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรดิ
ทีนี้ผมคิดว่าผมต้องผ่านไปได้เออนี่แหละปัญหา
ผมคิด ผมว่าคิดผ่านไปได้
ขนาดน้ำถึงอีกครึ่งรถผมก็ยังมาได้
คือปู่ก็เหมือนกับโทษตัวเองว่าพาหลานไปตาย
แต่คนในครอบครัวก็บอกว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด

ทางตำรวจสพบทองพันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย
ผู้กำกับสพบทองบอกว่าในส่วนของปู่เนี่ยนะคะ
ก็ไม่เข้าข่ายมีความผิดในเรื่องของความประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายยังไม่มีการตั้งข้อหาอะไรเลย
เพราะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นลักษณะของการประสบเหตุจากภัยธรรมชาติ
แต่ทางตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบปากคำคุณปู่เพิ่มเติมนะคะ
ก็คงเป็นเส้นทางที่คิดว่าขี่ผ่านได้เป็นประจำ